ดูเหตุชิงทองที่เกิดขึ้นล่าสุดที่บอกว่าล่าสุดเพราะเกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันนี้นี่เองนะคะที่พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและพฤติการของเขานะคะลักษณะปกติแล้วเราเห็นคนเข้าไปขโมยทองเนี่ยเนาะเข้าไปปล้นทรัพย์เนี่ยนะคะคือเขาเอาไปเป็นทีละเส้นเนาะหรือว่า คว้าไป กวาดไปแบบเออเหมือนทำ
เป็นขอดูสามเส้นสี่เส้นแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลย แต่ผู้ก่อเหตุรายนี้ยกไปทั้งถาดเลยค่ะ และได้ไปตั้งสามสิบแปดบาทมูลค่าเนี่ย เป็นล้านนะคะที่เขาได้ไปนะคะแต่ตำรวจเนี่ยก็ทำหน้าที่เร็วเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ โอ้โห
หลังเกิดเหตุค่ะพันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติผู้กำกับการสภ.บ่อผุดนะคะ ลงไปที่เกิดเหตุเลยค่ะ ไปตรวจ สอบกล้อง วงจรปิดเนี่ย ค่ะช่วงที่ ก่อเหตุเนี่ยค่ะ คือเข้ามาในร้านแล้วก็กระโดดขึ้นมาเลยอะและหลังจากนั้นเปิดตู้ด้านหลัง และพยายามจะดึงเหมือนกันนะ แต่มันน่าจะไม่ออกดึงไปทั้งถาดเลยค่ะ ยกไปง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ย วิ่งไปทั้งถาดขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมถาดแดงแบบนี้เลย ยกไปทั้งถาดนะคุณมันไม่ คือมันต้องทำอย่างรวดเร็ว แล้วมันไม่มี เวลา เออกระโปรงกระเป๋าอะไร ก็
ไม่ใส่นะ แล้วไม่มีเวลาจะมานั่งดึงออกนับยกไปแบบนั้นเลยค่ะและนี่ก็เป็นหลักฐานสำคัญด้วยนะคะเพราะว่าความที่มันเป็นสีแดงอะคุณผู้ชมคะภาพจากกล้องวงจรปิดตามไปได้ทุกจุดเลยค่ะไม่ ว่าจะเป็นข้างร้านเขามายืนรอก่อนนะช่วงก่อน ก่อเหตุเขามายืนข้างร้านแล้วก็เข้าไปก่อเหตุในร้านหลังจากนั้นค่ะก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดขี่รถจัอืม ค่ะ อา กรยานยนต์ไปตามถนนทางลัดสนามบินสมุย

เห็นแต่ว่าปีนขึ้นไปค่ะข้างบนนั้นนะคะ ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็หยิบถังไป หยิบทางแล้วก็ ใช่หยิบแล้วก็ ปีนขึ้นไป หยิบใช่ไหม

ทางน้องเหรอ ทางนี้ค่ะทางนี้ วิ่งออกไปมากี่คน เห็นแค่คนเดียว มีอาวุธไหม
จากตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว

คือกระเป๋าคนร้ายใบนี้ค่ะ
ทำหล่นไว้ที่ประตูทางเข้าห้างก็
ก็เลยทำให้ต้องยกไปทั้งถาดแบบนั้นนะคะ
ถึงว่าทำไมไม่เอาใส่กระเป๋า
และสรุปสุดท้ายนะคะตำรวจทำงานเร็วมากเลยค่ะ
นับจนถึงตอนนี้ประมาณห้าชั่วโมงเองนะ
ได้ตัวแล้วนะคะจับกลุ่มตัวได้แล้ว
คนร้ายชื่อว่านายจอมยุทธ์ศรีสุวรรณ

เบื้องต้นพบทองที่ห้องพักนะคะซึ่งถือว่า
เป็นของกลางสำคัญตรงตามที่เจ้าของทองเขาได้กำหนดไว้ แล้วก็ควบคุมตัวไปหาจุดที่เอาทองไปซ่อนเขาบอกว่าเป็นช่วงท้าย
ที่ไปสนามบินเกาะสมุยแล้วก็ไปเจอทองจริงค่ะอยู่ที่ป่าละเมาะ
ด้านผู้ต้องหาก็รับสารภาพก่อเหตุ
เข้าไปซ่อนในในซอกหลืบของหินเหมือนกันนะ

ไม่มีของกลางนี่ควบคุมตัวไม่ได้นะคะอ้าวสรุปแล้วที่เขาทำลงไปเพราะ
ติดหนี้พนันออนไลน์ จะเอาไปขายแล้วก็เอาไปใช้หนี้นะคะ อืมนี่ไง
วันนี้จะทำแผนเพิ่มเติมในช่วงของเย็นวันนี้ค่ะ